ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับ
รถบรรทุกหน่อไม้บรรทุกหน่อไม้มาเต็มคันเลย
เสียหลักยางมันแตกแล้วยางมันก็ระเบิด
พุ่งข้ามกรอบไปชนกับรถบรรทุกเทรลเลอร์นะฮะโอ้โหหน่อไม้กระจายทั้งถนนเลยฮะ
เหตุการณ์นี้ก็ไม่เชิงจากเรื่องความประมาทแต่ว่าเอบรรทุกเยอะไปหรือเปล่า
มันหนักไปไหมแล้วขับรถมาด้วยความเร็วขนาดนี้มันทำให้ยางมันระเบิดหรือเปล่า
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะก็เป็นภาพจากกล้องที่มาจากรถเทลเลอร์ที่โดนชนนี่แหละ
นะฮะเป็นรถกระบะสีบอลคันฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะ
ข้ามมารถกระบะคันนี้ทะเบียนบ่อใบไม้ทอทหารสามศูนย์เก้าศูนย์นครนายก
พุ่งก่อนตอนแรกเนี่ยยางระเบิดก่อนแล้วพุ่งข้ามเกาะกลางมาชนด้านข้างของรถเทลเลอร์
โอ้โหเต็มแรงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวาน
ถนนสุวรรณสอนนะฮะเส้นประจันตคามกบินบุรีครับ
ดูสิฮะหน่อไม้กระจายเกลื่อนถนนครับ อืม
รถบรรทุกเองก็พังรถบรรทุกหน่อไม้เองก็พังนะครับ
คนขับชื่อว่านายสุพศอายุห้าสิบห้าปีนะฮะแล้วก็รถเทลเลอร์เอง
มีน้ำดื่มบรรทุกมาเต็มคันเหมือนกัน
ข้างรถเนี่ยก็เสียหายยางก็แตก
จู่รถกระบะข้ามมาชนเองเต็มแรง

กู้ภัยก็ช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ผมขับรถบรรทุกหน่อไม้มา สองจุดเจ็ด ตัน
เยอะนะฮะสองตันกว่าเกือบสามตัน
จะไปส่งตลาดสี่มุมเมืองนี่แหละ

ชื่อว่าทางด้านของนางสายชน

ยางมันระเบิดไงควบคุมรถไม่ได้

มันก็เยอะสุดท้ายก็ควบคุมรถไม่ได้

แบบนี้แต่โชคดีที่ตัวเองและเจ้าของรถ